ที่นี่เขาก็ฮิตฮอตเหมือนกันที่จังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าเกิดเรื่องฮือฮาในอ่างน้ำมนต์

เกิดอะไรขึ้น หน้าตาเป็นยังไงผมว่าไปดูหน่อยดีกว่าฮะ
นี่เลย กำลังจ้องกำลังดูนี่คือภาพอ่างน้ำมนต์
ภายในงานพิธีบำเพ็ญกุศลศพของพระครูสุเทพสิทธิคุณ
หรือว่าหลวงพ่อพันเทวาที่วัดศรีบุญเรืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เห็นไหมลักษณะมันเป็นยังไง
มันแบบว่าคดงองอแล้วเป็นสีแดง
มันมีลายอัคระที่มีพลังมีจิตวิญญาณแห่งศิลปะ
อันนี้มันคือผลงานศิลปะเหรอคะคุณ
ไม่รู้ล่ะแต่ชาวเชียงใหม่แล้วก็ศิษยานุสิตที่เขาไปในงานวันนั้น
บอกว่าเออเห็นแล้วมันแปลกดีแล้วมันเหมือนเป็นเรื่องมหัศจรรย์
เพราะตีเป็นเลขนั้นเลขนี้แล้วมันเด่นชัดมาก
คือที่มันชัดมากก็ต้องพูดกันตรงเพราะมันชัดอะ
มันชัดค่ะใช่มันชัด เลขอะไรอะ

ไม่เห็นเลย ถ้าดูอีกอีกมุมนึงกลับหัวหน่อยก็เป็นเลข
ตกลงเห็นเลขหกหรือเลขเก้า
ไม่รู้ผมว่าใครดูเห็นเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่ละกัน
วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แล้วเขามากันเยอะเนี่ยเหตุผลหนึ่งก็เพราะว่าคือ
อยากจะมาร่วมในพิธีบำเพ็ญกุศลศพของพระครูสุเทพสิทธิคุณ
หรือว่าหลวงพ่อพันเทวาเป็นพระชื่อดัง
เป็นเกจิพระชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เอาล่ะยังไงซะให้ดูอ่างน้ำมนต์กันไป
เพื่อความเป็นสิริมงคลนะอย่าไปงมงายอะไรมาก
แล้วก็พอดูแล้วคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
ยกมือสาธุได้นะฮะ สาธุจ้า
เราเอามาให้ดูนะมันเป็นบรรยากาศของแต่ละที่แต่ละวัด
แต่ละงานพิธีที่เขาจัดขึ้นมาในช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา
ถูกจ้า ตกลงเห็นเลขหกหรือเลขเก้าก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ

แล้วแต่จะมองกันไปอันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างที่บอกนะคะ